นับนิ้วดูพรุ่งนี้เนี่ยวาเลนไทย
อีกสองวันสองสามวัน

หลายคนก็จะแหมรอลุ้นเลขกันนะคะ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็ต้องระวังด้วยนะ
กฎหมายเขากำหนดแล้วจริงว่าก็ต้องขายใบละแปดสิบบาท
ขายเกินเขาจับจริงนะคะที่เชียงใหม่จับแล้ว
คุณผู้ชมเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่สองรายค่ะ

ก็ซื้อจากยี่ปั๊วมาก็ราคาเกินแปดสิบบาทแล้ว

ก็จับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ได้สองคนนะคะ
คือสองคนนี้เขาขายสลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคา

เป็นแม่ค้าอารีชัยรังศรีอายุ ห้าสิบแปด ปี
แล้วก็แม่ค้าสมยศวรรณชัยอายุสี่สิบเก้าปี
ขายลอตเตอรี่อยู่ที่บริเวณวัดพระธาตุดอยคำ
ตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

ที่ต้องขายเกินราคาเนี่ยเป็นเพราะว่า

เพราะว่าประชาชนเขาเดินทางมากราบไห้หลวงพ่อทันใจ

แผงแล้วก็ต้องหามาขายใหม่ไง
ก็เลยต้องไปหาซื้อสลากเพิ่มจากยี่ปั๊ว

ใบละเก้าสิบสี่บาทแล้วเขาจะขายแปดสิบบาทยังไง
เขาก็เลยต้องมาขายใบละ๑๐๐บาทค่ะ
ครับ แล้วแต่ถ้าวันนี้ก็ชุดสิบใบก็ห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบ

มันได้น้อยมันได้แค่คนห้าเล่ม บางทีถ้ามาตัดบทก็ขายซื้อมาได้เลย มันไม่พอขาย อ๋อ คือมันไม่พอขายอ่าเจ้า
ไปซื้อของยี่ปั๊วมาอืมแล้วแล้วไม่ไม่กลัวเขาปรับตั้งห้า ต้องไปซื้อ

คือก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจเชียงใหม่เขาได้รับหนังสือ
จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ให้เข้าตรวจสอบผู้ค้าที่ลักลอบขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
ในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นชุดสืบสวนก็สืบทราบมาว่าบริเวณลานจอดรถวัดพระธาตุดอยคำเนี่ย
เป็นแหล่งที่มีผู้ค้าลอตเตอรี่มาขายลอตเตอรี่กันอยู่เยอะมาก
ก็เลยปลอมตัวเป็นลูกค้าไปซื้อสลากกับแม่ค้าทั้งสองคนนี้
แล้วก็ไปเจอว่าสองคนนี้ขายใบละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ก็เลยนำตัวมาดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยเปรียบเทียบปรับไปคนละ ห้าพัน บาท
จริงก็เห็นใจนะทำมาหากินแต่ว่ามันก็เกินราคาเกินเรื่องของที่กฎหมายกำหนด
คือเอาจริงถ้าประชาชนแจ้งนะโดนกันเยอะมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าเอาจริงเดินผ่านไปผ่านมาลองแอบถามดู

น้อยมากคือแต่ว่ายิ่งเป็นช่วงใกล้หวยออกเมื่อไหร่เนี่ยนะ
ราคาไม่หา แปดสิบ ได้น้อยมาก แต่ถ้าเป็นช่วงสมมติวันที่ สอง วันที่ สาม แบบเนี้ยยังมี
สิบ อยู่ ใช่ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าขอเธอเนี่ยรับมาก็ซื้อต่อมาก็ เก้าสิบ บาทแล้วขอร้อยหนึ่งละกันแบบนี้นะ
คือคนที่อยู่ทางปลายทางก็เห็นใจแหละเพราะว่าก็รับมาแพงจริงคือมันก็ต้องไล่ย้อนกลับไปซาปั๊วยี่ปั๊ว